มีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมนะคะ
พ่อคนนึงค่ะกับลูกสาววัยเจ็ดขวบ
จมน้ำตายทั้งคู่ที่แม่น้ำโขงค่ะ
ตอนแรกหลายคนบอกว่าสงสัยจะเป็นการฆ่าตัวตาย
คือพ่อเนี่ยเครียดเพราะว่ามีปัญหาเรื่องภาระหนี้สิน
แล้วก็คงจะตายแล้วก็กลัวว่าใครจะดูแลลูก

แต่ว่าฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้
พ่อคนนี้รักลูกสาวยิ่งกว่าอะไรดี
ไม่มีทางที่จะทำให้ลูกสาวต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
ลองไปดูบรรยากาศตอนที่นำร่างขึ้นมาจากน้ำโขงก่อนนะคะ
ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวละลิตาวงศานะคะ
เป็นอดีตภรรยาของผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นแม่ของน้องโมจิวัยเจ็ดขวบค่ะ
ผู้ตายคือนายระคังเงินอินทราวัยสามสิบปีนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหกโมงครึ่งริมฝั่งแม่น้ำโขง
หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะ
คือมีเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำค่ะ

นักประดาน้ำกู้ภัยศรีสัตนครพนม
แล้วก็กู้ชีพปพเทศบาลเมืองนครพนม

ระดมกำลังกันช่วยงมหาเลยนะคะ

เจอร่างอยู่ห่างจากฝั่ง สี่ถึงห้า เมตร

นายระคังเงินเนี่ยเขามีอาชีพเป็นรายเดอร์
ส่วนน้องโมจิเนี่ยอายุเจ็ดขวบค่ะ

แล้วก็ยังมีกระเป๋าสะพายไหล่ติดอยู่ที่ศพด้วยนะคะ

ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่

อยู่ที่ร่างของพ่อลูกคู่นี้ด้วยทางฝั่งนางสาวละลิตาเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่นายระคังเงินจะฆ่าตัวตายแล้วเอาลูกไปตายด้วย
คิดว่าน่าจะกระโดดลงไปช่วยหมาสองตัวนี้มากกว่า
เพราะเท่าที่สังเกตเห็นคือมันตัวเปียกปอนทั้งคู่

เห็นสองพ่อลูกเดินออกกำลังกายกันอยู่นะโอ้โห
คุณผู้ชมภาพนี้หลายคนเห็นแล้วแบบสงสารมากคือ
มันเฝ้าศพสองพ่อลูกไม่ห่างคือไปนอนเกยศพเลย
โดยที่แบบไม่รู้ว่าเขาตายไปแล้วอะ
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นสองพ่อลูกคู่นี้ค่ะ
มาเดินออกกำลังกายพร้อมกับเจ้าหมาสองตัวนี่แหละ
เดินลงมาที่โป๊ะเหล็กสักพักหนึ่งได้ยินเสียงดังตู้ม
หันไปดูก็เห็นคนกระโดดลงไปในน้ำแล้วค่ะ
แต่เห็นไม่ชัดว่ากระโดดไปพร้อมกันสองคน
หรือว่าเป็นการใครตกลงไปหนึ่งคนแล้วลงไปช่วยกันหรือว่ายังไง
จังหวะที่วิ่งไปดูเนี่ยหลังได้ยินเสียง
ไม่เห็นสองพ่อลูกอยู่เหนือน้ำแล้ว
แต่เห็นหมาสองตัวนี้ลอยคออยู่ในน้ำไหว้วนไปวนมาค่ะ
คือนายระคังเงินเนี่ยเขาอาศัยอยู่กับลูกสาวสองคนนะคะ
น้องโมจิที่เสียชีวิตวัยเจ็ดขวบเป็นคนโต
แล้วก็มีคนเล็กอีกคนนึงวัยสี่ขวบ
ซึ่งเขาเลิกรากับนางสาวละลิตาไปได้ประมาณสักสองปีแล้วก็มีปัญหาเรื่องของภาระหนี้สินในการดูแลต่างๆอะนะคะ เบื้องต้นเนี่ย
คิดแม่ของนายระคังเงินก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่ลูกชายจะฆ่าตัวตาย
แล้วพาหลานตายไปด้วยเพราะยังมีลูกคนเล็กอยู่บ้านอยู่เลยสี่ขวบ
แม่บอกว่าน่าจะลูกอาจจะตกลงไปหรือกระโดดลงไปช่วยหมา
หมาตกลงไปในน้ำแล้วพ่อคงลงไปช่วยแล้วหมดแรงกันทั้งคู่
มาด้วย เออเออนั่นแหละมันชวนมาอยู่ทำไมให้เอามา
ไปวิ่งออกกำลังกายก็มีหมาไปด้วย พอไปถึง โป๊ะเรือนะ
เขาก็ลงไปเล่นในโป๊ะเรือนั่นแหละหมามันก็โดดลงน้ำ
มันหมามันหิวน้ำกระโดดลงน้ำไอ้ไอ้เด็กไอ้เด็กเด็กเขาก็
ก็โดดลงไปกับหมากระโดดไปช่วยหมาน่ะ
กระโดดลงไปช่วยหมา น้องเขาเข้าใจว่าหมามันตกน้ำ
กลัวเขาเข้าใจว่าหมาว่ายน้ำไม่เป็น น้ำก็คล้ายกับน้ำมันจะพัดหมาไปน่ะ
เขากระโดดลงไปช่วยหมา แล้วพ่อเขาเห็นลูกกระโดดลงไปกับหมานะลงไปช่วยหมา พ่อเขาเห็นลูกเขากระโดดลงไปพร้อมกับหมาน่ะ
แล้วพ่อเขาก็กระโดดลงไปช่วยลูก กระโดดลงไปช่วยลูกก็เลย จมช่วยลูกไม่ได้เขาว่ายน้ำไม่เป็น
ก็เลยจมน้ำไปด้วยกัน ที่เราสันนิษฐานคือประมาณนี้เนาะ ที่ที่มีประเด็นคนบอกว่าคิดสั้นคิดอะไรนี่เป็นไปได้ จ้ะ
ไม่มีค่ะ ครับเขาเขามีปัญหาเรื่องส่วนตัว ไม่มีปัญหาไม่มีค่ะ
เชื่อค่ะเพราะว่า เพราะว่าเขาทำเชื่อว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว
อ๋อ ค่ะเขาเขาน่าจะช่วยเต็มที่แล้ว อ๋อ แต่คงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมาคิดอะไรเรื่อง
ไม่เคยคิดอย่างนั้นอยู่แล้ว เขารักลูกเขามากแล้วก็โมจิ ที่ลงข่าวไปว่า ฆ่าตัวตรงตัวตายไม่ไม่จริงนะ
เพราะว่านัทเขาเป็นคนที่รักลูกมากจริงใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าเรารู้จักนัทจริง
เพราะว่าเราถึงพูดได้ว่านัทไม่เคยคิดจะคิดจะฆ่าตัวตายแล้วเพราะว่านัทเขาเป็นคนรักลูกทั้งสองคนมาก
แล้วลูกไปไหนไม่ได้เขาต้องอยู่ข้างเขาตลอดเวลา คือเรื่องนี้เรามองว่าเป็นอุบัติเหตุ
ค่ะไปดูโมจิเขาจะติดพ่อเขามาก อ๋อติดพ่อมากครับ ส่วนฝั่งพี่ชายของผู้ตายก็บอกนะคะว่าน้องชายเป็นคนเงียบ
ไม่เคยเล่าเรื่องปัญหาอะไรรู้แค่ว่ามีหนี้สินแต่ว่าไม่รู้เรื่องตื้นลึกหนาบางค่ะ
เอารถไปเข้าไฟแนนซ์เนาะก็เป็นส่วนบุคคล รถมอไซค์ครับ รถยนต์เหรอครับ อ๋อมอไซค์
รถยนต์ก็มีเอาไปคืนเขาก็ เอาไปคืนเขาก็มีผ่อนจ่ายเดือนละห้าร้อยไปนะครับ รถนี่น่าจะเดือนละไอ้สองพันสามพันนะครับ
แล้วก็มีส่วนบุคคลต่างหาก แล้วก็มีไอ้ มีอีออนเขา รายได้เขาหลักเขาเป็นอะไรครับ?
ทำอะไรครับไรเดอร์ ตอนตอนนี้ไอเป็น ไลน์แมนครับ ครับรายได้ก็เห็นวิ่ง ไลน์แมนเนาะ
ล่าสุดนี้วิ่งไม่ค่อยได้ครับ วิ่งได้วันละร้อยแปดสิบ อ๋อบ้านก็เป็นบ้านเช่าเนาะ ครับ
เป็นบ้านเช่าเช่าเดือนละสามพันสอง
ทางฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิตเองหรือว่าอดีตภรรยาเองเนี่ย
คือไม่มีใครเชื่อเลยว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายนะคะก็มุ่งไปที่เดียวแหละว่า
ลูกสาวคงจะตกใจที่หมากระโดดลงไปก็เลยกระโดดตามลงไปพ่อเห็นแบบนั้น
ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยลูกก็ยังเด็กแต่ก็กระโดดลงไปช่วยลูก
สุดท้ายเนี่ยน้ำโขงเนี่ยน้ำมันไหลแรงก็เลยน่าจะหมดแรงจมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่
สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องเศร้านะคะ คุณผู้ชม